คุณผู้ชมคะการจากไปของฮีโร่ถ้ำหลวงอย่างจ๋าแซม
หรือว่านาวาตรีสมานกุนันนะคะ
สร้างความสกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวและคนไทยทั้งประเทศ
หลายคนส่งกำลังใจไปให้กับครอบครัวของจ๋าแซมนะคะ
รวมไปถึงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังพี่ไผ่พงศธร
ทันทีที่ทราบข่าวว่าจ๋าแซมชื่นชอบตัวเอง
ก็ได้ติดต่อมาหาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
เพื่อขอทราบที่อยู่และวิธีการติดต่อครอบครัวของฮีโร่ถ้ำหลวง
ความตั้งใจของพี่ไผ่ก็คืออยากจะไปร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
งานพระราชทานเพลิงศพเมื่อวานนี้

พอวันนี้เสร็จจากงานคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นในตอนเย็น
ก็รีบบึงรถไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดของจาแซมทันทีนะคะ
ซึ่งนักร้องลูกทุ่งอีสานได้ไปเคารพอัฐิและให้กำลังใจครอบครัว

จ๋าแซมเนี่ยชื่นชอบในผลงานเพลงของคุณไผ่มาก
โดยเฉพาะเพลงถิ่นอ้ายไว้ตรงนี้ล่ะ

ไปร้องคาราโอเกะทีไรเนี่ยก็ต้องร้องเพลงของพี่ไผ่เนี่ยไม่วางไมค์เลยนะคุณ
แล้วก็ยังเคยขับมอเตอร์ไซค์พาคุณภรรยาไปดูคอนเสิร์ตที่พี่ไผ่เล่น
ที่จังหวัดสกลนครกันเลยนะตอนที่จ๋าแซมยังมีชีวิตอยู่
คุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่าจ่าแซมเคยไปเตะฟุตบอลกับพี่ไผ่ด้วย
และภาพที่เรียกน้ำตาก็เห็นจะเป็นช่วงเวลาที่พี่ไผ่ร้องเพลง
แล้วก็ได้ร้องเพลงทบสองลูกอีสานให้คุณแม่ฟังนะคะ
เราไปชมภาพนี้กันสักหน่อยค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างกำลังใจ
ไปให้กำลังใจกับครอบครัวของจ๋าแซมนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า

คนไทยทั้งประเทศได้ส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวของจ๋าแซม
และดิฉันเชื่อเหลือเกินนะคะว่าถึงแม้ว่าตัวของจ๋าแซมวันนี้จะไม่อยู่แล้ว
แต่พวกเราจะจดจำจ่าแซมฮีโร่ในชีวิตจริงของพวกเรา

ใช่ค่ะจะอยู่ในดวงใจคนไทยทุกคนตลอดไปแน่นอนนะคะ